สองสนามเลือกตั้งหกหกนะคะต้องบอกว่าช่วงสุดสัปดาห์นี้เนี่ย
หลายพักการเมืองหลายแคนดิเดตก็มีจัดคิวปราศัยใหญ่
ปราศัยย่อยกันแบบคึกคักเลยทีเดียวแต่มีหนึ่งคนนะคะ
ไม่มีคิวปราศัยค่ะบิ๊กป้อม
เลยถือโอกาสแหมแวะเดินตลาดออตกรซะหน่อยดีกว่า
เดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวเฟี้ยวมากจะเรียกเขาลุงไม่ได้แล้วนะ
คุณต้องเรียกเขาพี่แล้วนะ พี่ป้อมมาแล้วใส่ลายเสือด้วย
หัวหน้าพักพลังประชารัฐนะคะใส่แจ็คเก็ตแบรนด์เนม
ลายเสือกางเกงยีนเอ๊ะถ้าจำไม่ผิดตอน
ไปเยาวราชก็แจ็คเก็ตแบรนด์เนมนะอืมอ่านี่กางเกงยีนเหมือนเดิมเลย
รองเท้าผ้าใบกระชากวัยสุดๆเดินตลาดอตกแต่เช้าตรู่
สีหน้าสดชื่นแจ่มใสยิ้มแย้มนะคะเลือกซื้อกับข้าวที่ชื่นชอบ
แกงเขียวหวานเนื้อปลาดุกกรอบหน่อไม้ดองผัดพริกขิงต้มขาไก่
ผลไม้ก็ซื้อมะม่วงตะลิงปริงกะปิโว พ่อค้าแม่ค้าก็อุ้ย
ให้การต้อนรับกันสุดสุดไปเลยมีประชาชนมามอบดอกไม้
ขอถ่ายรูปแล้วก็ให้กำลังใจลุงป้อมสู้ให้ได้เป็นนายกคนที่สามสิบนะคะ
เป็นยังไงล่ะโมเดลใส่กับพี่ป้อมใส่ เป็นคลิปในติ๊กต๊อกนะคะ
เราทำให้ดูว่ามันกระชากไวขนาดไหนอะไปดูฝั่งของก้าวไกลกันหน่อยนะคะ
หัวหน้าพักเก้าไกลคุณพิธาริมเจริญรัฐค่ะ
เมื่อวานเปิดแคมเปญกาก้าวไกลให้ประเทศไม่เหมือนเดิมไปแล้วใช่ไหมคะ
ดัดแปลงแผงขายลอตเตอรี่เป็นแผงขายนโยบาย
ให้ว่าที่ผู้สมัครสอสอกรุงเทพเอาไปใช้เสนอต่อประชาชน
ถ้าประชาชนสนใจนโยบายไหนก็ดึงแผ่นพับนโยบายกลับบ้านออกไปได้เลย

ที่อนุสวรีชัยสมรภูมิแล้วนะคะ
ติดป้ายนโยบายทั่วกรุงเทพมหานครด้วย
แต่ถ้าเอาให้โดดเด่นสุดเลย
น่าจะเป็นหน้าประตูใหญ่ทางเข้าของอาคารรัฐสภาค่ะ
ติดป้ายปิดสวิตช์สามปอเอาทหารออกจากการเมืองนะคะ
ไปดูอีกพักหนึ่งนะคะที่หวังสุดๆเหมือนกันว่าจะขอปักธงสนามเลือกตั้งกรุงเทพ
ภูมิใจไทยของเสียหนูอนุทิน
ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะนายพุทธิพงศ์ปุณกัน
หัวหน้าทีมกรทมพร้อมด้วยนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพัก
ไปเปิดปราศัยย่อยที่ลานชุมชนวัดมะกอกส่วนหน้าเขตพญาไทย
เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอนะคะ
ซึ่งก็คือคนที่เคยเป็นสอสอเก่าเขตนี้นั่นแหละ

นายพุทธิพงศ์ถ้าจำได้เขาคือหัวหน้าทีมหัวหน้าแก่นำของกรุงเทพเลย
ของพลังประชารัฐแต่ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับคุณอนุทินแล้วนะคะ
เขาบอกว่าเมื่อสี่ปีที่แล้วฝากสสพาดาให้มาเป็นสอสอได้แล้ว
วันนี้จะมาฝากให้คนพญาไทยเลือกนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีของทุกคนด้วย
นายอนุทินเองก็ยอมรับว่าไม่ค่อยคุ้นกับการปราศัยในกรุงเทพ
ไปมาแล้วทั่วประเทศไม่ตื่นเต้นเท่าปลาใสที่กรุงเทพเลย
ถึงขั้นต้องเขียนโพยเปิดดูแบบนี้ค่ะกลัวจะลืมว่าต้องพูดอะไรดี
ไม่ใช่ผู้ป่วยนะครับจะเป็นผู้ค้าครับผิดกฎหมายนะครับผิดกฎหมายรุนแรงด้วยภูมิใจไทยจะทำครับทำสงครามยาเสพติดไม่ต้องไป อุ้มใครไม่ต้องไปทำให้ใครหายไปใช้กฎหมายบังคับครับเลือกภูมิใจไทยครับมันจะได้อยู่ในระบบที่ถูกต้องครับพี่น้อง เลือกไปเลือกครับ
เลือกไม่เลือกครับ สุดยอดมากครับ
ไปดูกันต่อนะครับในมุมของประชาธิปัตย์กันบ้างฮะ
นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ครับ
ก็ย้ำว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยคือเอาคนกับพักมามัดรวมกัน
ปลาท่องโกต้องซื้อทั้งตัว จะเลือกคนแยกพรรคไม่ได้
แต่การเมืองวันนี้เป็นการเลือกตั้งที่แข่งขันกัน
ระหว่างพักการเมืองที่เป็นสถาบันทางการเมือง กับพักการเมืองเฉพาะกิจ
ยืนยันว่าไม่กลัวที่ภาคใต้จะมีหลายพักการเมืองมาท้าชิงนะครับ
เพราะมีพักการเมืองมามากเท่าไหร่เสียงก็ยิ่งแตกเท่านั้น
สำหรับประชาธิปัตย์มั่นใจว่ามีฐานเสียงเหนียวแน่นไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ
ภูเก็ตรอบก่อนเนี่ยเคยมีพักการเมืองมากกว่าสิบพัก
ส่งผู้สมัครลงแข่งแต่ว่าเที่ยวนี้ยังไม่ครบสิบพักเลยนะครับ
ก็ขนแกนนำลงใต้ไปที่ภูเก็ตเปิดตัวผู้สมัครและปราศัยนะครับ
ที่ศูนย์กีฬาสะพานหินที่ตลาดใหญ่ในตัวเมืองนั่นเองนะครับ
ในขณะที่เพื่อไทยครับคุณอุ้งอิ๊งแพทองทานครับ
พร้อมกับแกนนำก็เดินสายข้ามภาคนะฮะ แน่นอน
เมื่อวานไปอีสานใช่ไหม วันนี้มาเปิดปราศัยที่ราชบุรี ค่ะ
แล้วก็ที่กาญจนบุรีนะครับให้สัมภาษณ์กรณีที่นายวัญชัยสอนสิริ
สวโพสต์เฟซบุ๊กหัวข้อถึงเพื่อไทยแลนด์สไลด์
ก็ไม่ได้เป็นนายกเพราะเสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าคำนี้เป็นคำที่แรงมาก
เพราะว่าทุกคนอยู่ในระบอบประชาธิปไตยถือว่าไม่ให้เกียรติประชาชนครับ มันไม่ใช่คอมเมนต์ที่ มันไม่ใช่คอมเมนต์ที่ ควรจะพูดในประเทศที่ มีระบอบประชาธิปไตย
ของประชาชน ก็ประชาชนก็จะเห็นเองว่าแนวคิดของคนที่ไม่เคารพ
เสียงของประชาชนก็เป็นแบบนั้นนะคะ